เป็นคุณผู้ชมอยู่ไหวไหมแต่คุณยายท่านนี้เป็นผู้สูงอายุด้วยอยู่ไม่ไหว
อยู่บ้านนี้มาสี่ห้าปี ในหน่อยเนี่ยในหน่อยที่เป็นญาติกันเนี่ยก็เอาหินมาปลา
เอาขวดเบียร์มาปลา สี่ห้าปีทำแบบนี้มาโดยตลอด
แม้ว่าตำรวจจะมาจับตัวในหน่อยไปแล้วแต่คุณยายบอกว่า
แล้วถ้าปล่อยออกมามันทำรุนแรงขึ้นยายจะทำยังไงอะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับไปที่บ้านนางประยูนวรเจริญขออภัยครับ
อายุแปดสิบหกปีแล้วที่ลาดกระบัง ในบ้านยังมีร่องรอยของกระจกแตก
หลังคาเป็นรูผนังและระแนงไม้แตกหักเสียหายครับ
คุณยายเล่าให้ฟังเนี่ยนั่งกับพื้นเล่ากันเลยนะฮะบอกอยู่บ้านนี้มาสิบเอ็ด
ปีแล้วนะครับอยู่กันสามคนสามคนผู้หญิงทั้งนั้น
สำหรับร่องรอยความเสียหายในบ้านที่เห็น

ก็เป็นญาติกันนะนะครับ
บ้านห่างกันไปสักสามสิบเมตรได้
เอาก้อนหินนี่โอ้โหแตกเป็นโบแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
เอาก้อนหินบ้างขวดเบียร์บ้าง
มาปลาใส่บ้านปลามานานสี่ห้าปีแล้ว
ยายก็ไม่รู้ว่าทำไมทำแบบนี้เพราะอะไร
เวลายายบอกให้หยุดหน่อยก็จะขู่

ไปแจ้งตำรวจนะตำรวจมาที่บ้านนายหน่อย

ทีมข่าวบอกยายไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวแล้วนี่
ข่าวบอกนายหน่อยโดนจับไปแล้วนะ

แล้วมาทำแรงกว่าเดิมแล้วยายจะอยู่ยังไง
อะไรที่มันทำให้เขาถึงมามาทำแบบนี้แม่
ไม่รู้บ้านเราก็ไม่เคยมีปัญหากับบ้านเขา

ไปอารวาสที่ขายของตลาดเอี่ยมสมบัติ
ไปอารวาสบอกว่าน้อยเอ้ยทำไมอะ

หุบปากเขาบอกให้ฉันหุบปากไม่ให้พูดอะไร
กลัวมันกลัวมันจะเอาไฟใส่

ส่วนนายหน่อยบอกว่าจะชดค่าชดใช้ค่าเสียหายให้
ยายบอกหน่อยจะเอาที่ไหนมาให้
ก็ทุกวันนิดหน่อยก็มาขอยืมเงินยายอยู่เลย
แล้วก็ปลาหินปลาขวดเบียร์ใส่บ้านยายแบบนี้นะ
ขณะเดียวกันทีมข่าวก็พยายามสอบถามญาติใกล้ชิด
คืออยากจะได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งจากในหน่อยอะไรแบบนี้ฮะ

แต่ญาติญาติปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลครับ
ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ